หายตัวไปตั้งแต่วันที่ห้ากันยาแม้ว่าเมื่อวานนี้
ช่วงข่าวเที่ยงพอดีนะที่เจ้าหน้าที่มีการเจอตัวน้องจีน่าแล้วก็ตาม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

โดยเฉพาะการตั้งข้อสังเกตว่าน้องจีน่าเนี่ยถูกจับไปแล้วเอาไปไว้ที่บ้านในหมู่บ้านนั้นหรือเปล่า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

อาการน้องจีน่าได้รับการรักษาตัวเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ

น้องจีน่าเด็กหญิงพรสิริวงศิลารุ่งอายุหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือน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
ชั้นห้าห้องรักษาผู้ป่วยเด็ก
ที่โรงพยาบาลนครพิงจังหวัดเชียงใหม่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

พบตัวที่กระท่อมบนยอดเขานะครับ
ตอนเที่ยงเราก็รายงานข่าวแบบสดให้คุณผู้ชมได้ทราบเลยนะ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

ซึ่งภายหลังจากที่ร่างกายแข็งแรงแล้วทางแพทย์ก็จะจัดชุดเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
นักจิตวิทยาแล้วก็แพทย์เฉพาะทางเข้ามาดูแลต่อ
โรงพยาบาลนครพิงยังบอกอีกนะครับว่าทางโรงพยาบาลจะมีการแถลงอาการน้องจีน่าผ่านทางเพจโรงพยาบาลนครพิงเชียงใหม่
ซึ่งก็ต้องรอข้อมูลรายละเอียดการรักษาจากทีมแพทย์
ประกอบกับข้อมูลทางคดีด้วยนะครับ
ส่วนพ่อและแม่ของน้องจีน่านั้นนะฮะได้เปิดเผยผ่านผู้มนวยการโรงพยาบาล
บอกว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลกับสื่อมวลชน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

เจ้าหน้าที่จากพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่
ก็เดินทางเข้ามาพบกับพ่อและแม่และก็คุณตาของน้องจีน่า

เพื่อเป็นแนวทางในการให้ความช่วยเหลือแก่ครอบครัวของน้องจีน่าต่อไปนะครับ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
ไม่พบเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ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
การตรวจร่องรอยว่าถูกทำร้ายหรือไม่เป็นสิ่งที่สำคัญนะ
และเรื่องของการตรวจว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศสำคัญเช่นเดียวกันนะครับ
ทีนี้ก็ต้องรอการแถลงข่าวจากโรงพยาบาลนครพิงจังหวัดเชียงใหม่อีกครั้ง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

แต่ว่าเป็นการเตรียมพักเด็กไว้ก่อนอะไรเนี่ยนะฮะ
เรื่องนี้ค่ะต้องไปสืบต่อต้องไปสาวต่อให้มันจบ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
เพราะอย่างตอนที่คนเขาไปเจอน้อง
น้องก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่แบบหวาดกลัวผู้คนหรือว่าร้องห่มร้องไห้นะ
คือนั่งกึ่งนั่งกึ่งยืนแล้วก็เล่นขวดน้ำเปล่าอยู่อะค่ะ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
อย่างพันตำรวจโทกฤษณพงศ์ภูตระกูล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

นอกจากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยศูนย์พิงนครนะคะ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
ชุดกู้ภัยขึ้นมาสำรวจบริเวณนี้มาก่อนแล้วนะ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

แต่อาจจะมีใครเนี่ยอุ้มน้องมาจากที่อื่นแล้วเอาน้องมาทิ้งเอาไว้มากกว่านะคะ ผมคิดว่าน่าจะอุ้มมาอีกทีครับคืออุ้มแนวนี้เพราะ ทีมทีม ทีมโรยตัวผมอะ ทางพวกพี่ผมอะเขาขึ้นมาเขาบอกเขาขึ้นมานั้นแล้วก็นั่งพักตรงกระท่อมนั้นแหละ
เนี่ยค่ะหลายคนที่ฟังข่าวเนี่ยก็ยังเอ๊ะทำไมเนอะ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
คืออย่างที่บอกไปคดีนี้แม้จะเจอตัวน้องรอดปลอดภัยแล้ว
แต่ว่าข้อพิรุธทางคดีมันมีที่อยากให้ตำรวจคลี่คลายคดี
แล้วก็ชี้แจงต่อสังคมให้ได้นะฮะใช่ค่ะ
ทีนี้มาดูการตั้งข้อสังเกตของทางมูลนิธิกระจกเงาหน่อยไหมคะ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

ทีนี้ลักษณะเส้นทางมันเป็นเขาสูงชันค่ะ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
เดินมาเองคนเดียวเนี่ยคงไม่ได้แน่นอน

นายอภะเขาบอกนะว่าเป็นคนอุ้มน้องออกจากบ้าน
แล้วก็มาทิ้งไว้ที่หน้าถ้ำแล้วก็ปล่อยน้องเอาไว้คนเดียว
แต่ตอนเจอตัวคือมันไม่ได้เจอที่ถ้ำไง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

ซึ่งมันไม่มีทางที่เด็กจะเดินมาได้เองนะคะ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

พักขนาดประมาณสองเมตรครึ่ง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
อันนี้ค่ะคือข้อสงสัยว่าน้องอาจจะถูกนำไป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

คือเขาเรียกง่ายว่าเป็นการจัดฉากหรือเปล่าจัดฉากใหม่อะไรหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ